ย้อนไปดูผลงานของนักกีฬาไทยครับฟุตบอลทีมชาตินะครับ
ลงเล่นในศึกคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเกมนัดชิงอันดับสามนะครับ
ก็ปรากฏว่านักเตะไทยมีการหมุนเวียนนะครับโดยมาโนโพกิ้งเนี่ย
เปลี่ยนถึงแปดตำแหน่งครับแล้วก็ได้ดาวรุ่งหลายคนแจ้งเกิดในนามทีมชาติ
เพียงแค่กล้าใช้และให้โอกาสพวกเขานะครับก็สามารถที่จะเอาชนะ
ทริดัดแอนโตเบโกไปได้ สองหนึ่ง แต่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับ
เพราะว่าผู้มาเยือนอย่างตรีดัดนั้นก็เล่นแบบเอาจริงเอาจังและต้องการประตูตีเสมอในช่วงท้ายก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกัน
มาดามแป้งอัดฉีดให้ สอง ล้านในเกมนี้นะครับก่อนเกมบอกว่าถ้าคว้าอันดับสามได้เนี่ยจะรับเงินก้อนนี้ไป
แต่นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็เล่นกันด้วยความเข้าใจในเกมแล้วก็มีความกระหายที่จะกลับมากู้ชื่อหลังจากเกมแรกเนี่ยพวกเขาพลาดท่าให้กับมาเลเซียนะครับ
ลงแข่งขันเมื่อวานไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ติดตามกันนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแฟนๆยังเข้าไปให้กำลังใจกันเกือบเต็มความจุนะครับ
จาก หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ที่นั่งเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ที่นั่งนะครับ
นี่เป็นจังหวะประตูเมื่อสักครู่นะครับทีมไทยได้นะครับจากความผิดพลาดเขาจ่ายบอลมาแล้วเข้าทางของชันรงค์
แต่ว่าจีดัดมาตีเสมอได้ครับจากลูกโหม่งของคาริโมเสสนะครับ
มงไปแล้วเนี่ยบอลไปโดนกฤษฎากาแมนในจังหวะสุดท้ายเข้าไปนะครับ
จากนั้นมีประตูครับเกิดขึ้นอีกสุประโชคนะครับยิงให้ไทยขึ้นนำสองหนึ่งครับ
นาทีเจ็ดสิบสองก็เป็นประตูใช้แหละครับลูกนี้ ให้ไทยชนะ สองหนึ่ง คว้าอันดับสามไปครอง
ชนะเกมนี้ครับทีมชาติไทยได้คะแนนเพิ่ม ห้าจุดสาม แต้มนะครับ
โดยประมาณนะครับก็มีโอกาสจะขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งร้อยสิบสองคือล่วงลงมาอันดับหนึ่งหรือว่าจะเท่าเดิมคือหนึ่งร้อยสิบ
เพราะว่าหลายชาติก็แข่งในช่วงตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์รอบนี้ด้วยแต่ถ้าดูผลงานโดยรวมนะครับ
เกมแรกเสมอกับมาเลเซีย หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาทีนะครับลดลงประมาณแต้มกว่าๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องดูว่าถ้าเราแต้มเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะทรงๆนะครับอาจจะไม่ได้ร่วงไปมากกว่านี้หรืออาจจะคงที่จากอันดับเดิม
มานานก็คิดว่าน่าจะกลับ

ขึ้นมาเพื่อแจ้งทะเบียนตัวจริง

ได้ลองนักเตะใหม่สร้างโอกาสยิงได้มาก
โอกาสลุ้นจบสกอร์ได้เยอะแต่ผลงานที่ออกมาผิดหวังอยู่แล้ว
สิ่งที่เห็นคือเกมรับเสียประตูง่ายเกิน
นักเตะที่เล่นได้เข้าตานะครับสำหรับนักเตะไทยเนี่ย
เป็นกองหน้าตัวเป้าและกองหลังที่ชอบคือพันษาเหมวิบูลย์ครับ
อันดับ หนึ่งร้อยเก้า ของโลกนะครับ

หลังจากที่จบเกมแรกไปก็พบกับมาเลเซีย
อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลก ตลอดเก้า สิบนาทีทั้งสองทีม นะครับทำอะไรกันไม่ ได้เสมอ ศูนย์ ศูนย์ ต้องดวลจุดโทษนะครับ ซึ่งสาม คนแรกของทา จิเนี่ย ยิง เข้า หมดผิดกับ มาเลเซีย ยิงไม่เข้าเลยแม้แต่คนเดียวครับทำให้ทาจิ กิสถานเนี่ย เข้ามายิงลูกนี้แล้วก็ไปติดเซฟวิ่ง เข้า มา ยิง ลูกนี้ ครับได้ ราชิต วิ่งเข้ามาลูกนี้บอล ไป จุดโทษลูกนี้เป็นจังหวะแล้วก็ทำครับโอ้โห
แชมป์ไปครองเป็นสมัยแรกครับ

ในโทรเมนต์ครั้งนี้ด้วยนะครับ